นอกจากจะไม่บอกเพื่อนแล้วบอกตากล้องด้วยเขาแพนไม่ทัน

เดินแล้วพอแล้วพอแล้วหลบทางนิดหนึ่ง

ปังมาก ยายหนิงเขาเป็นเซเลปท่านหนึ่งแล้ว

นี่คุณผู้ชมค่ะมีแต่คนนะนี่
ที่บอกว่าติดขอบครัวไม่ใช่อะไรนะเพราะยายหนิงของเราโชว์ skill ทำอาหารเลี้ยงคนที่มาร่วมงานไปเลยค่ะ
กับเมนูเด็ดซี่โครงหมูหมักเสิร์ฟคู่กับน้ำจิ้มแจ่วมีทั้งแบบแจ่วแบบขมและไม่ขม
ฟังแล้วน้ำลายน้ำลายมันสอ ซึ่งแม่ชมค่ะก็เทสแล้วบอกว่าอุ้ยสมกับที่เป็นรสฝีมือของคุณแม่
กินมาตั้งแต่เด็กแต่น้อยโอ้สุดยอดคุณชมพู่ดูซะก่อนฝากมาเลยนะคะ
ก่อนหน้านี้ค่ะแม่ชมบอกว่าในรายการครัวยายหนิงเนี่ยจะเน้นความเป็นตัวของยายหนิงไม่เปลี่ยนอะไรเยอะ
คือเมื่อวาน นี้ เราก็ได้ เห็นความ เป็นตัวของยายหนิงเลยนะ ผ่านการให้สัมภาษณ์กับพี่ๆนักข่าวนี่แหละค่ะ เกิด ไอเดียว่าเรา ต้องทำอาหารฝรั่ง
มากยายหนิงเนี่ยถือว่าเป็นเด็กปั้นของคุณชมพู่เลยนะเออไปฟังเสียงค่ะ ไม่ให้ใครบีบบีบแล้วเราทำไม่เป็น
เราทำไม่ได้ เราก็เป็นตัวของเรา
ก็เราอยากทำในสิ่งที่เรา
รักกัน
ก็เคยเห็นแต่ในกองโฆษณาเนาะ

ตอนนี้มาเออมันมาถึงจุดนี้ได้ไง

จุดนี้ได้ไงจุดนี้ได้ไง

ใส่เพชร ไม่กลัวเพชรมันหล่นไปในหม้อใส่เพชรทำกับข้าว เพราะว่า

มันมันมีอยู่แล้วเก็บไว้ทำไม

เก็บไปทำไมก็ใส่แขวน

หลายคนแซวอุ้ยคุณแม่ค่ะเนี่ยตอนคุณแม่เนี่ย

ใส่ไปเถอะที่บ้านมีให้ทำไงอะ
จะใส่เด็ดยอดตำลึงข้างรั้วบ้านก็แล้วแต่คุณแม่เลย

ไม่จบนี่เป็นเรื่อง นอกจากครัวยายหนิงแล้ว
ทั้งคู่จะรับประกันเลยดูแล้วในชีวิตมีสีสันแน่นอนค่ะ

คุณสามีเนี่ยโพสต์รูปลูกทั้งสามคน

คือฟุตซอลเนี่ยเขาเล่นกันห้าคน

นี่เกือบจะครบแล้วนะเหลืออีกสองคน เออนะคะ เราก็เลยเอาประเด็นนี้ไปถามแม่ชม แม่ชมเบรกแบบอีดเลย กระชาก เบรกเลยก็ว่าได้คุณผู้ชมบอกว่าเออสามคนพอแล้ว ค่ะ เอ อ
มันเต็มมันสุดขีดความสามารถของดิฉันแล้ว
ทั้งในเรื่องร่างแล้วก็
สมองในการที่จะแบบ